วันนี้มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้วนะครับ
โดยในชวนหลีกภัยจะได้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรอีกครั้งนะครับ

แต่การมาเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรในการเมืองยุคปัจจุบันนี้
จะทำให้นายชวนหลีกภัยต้องเจอกับอะไรบ้าง

มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
รวมไปถึงประธานและรองประธานวุฒิสภาแล้ว
นับเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเมืองไทย
เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วสองสมัย
และกำลังจะกลายเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติครั้งที่สอง

สนามการเมืองมาแล้วอย่างโชคโชน

จนได้รับฉายาใบมิดโกนอาบน้ำพึ่ง
ชีวิตการทำงานของเขาคือนักการเมืองเต็มตัวมาตลอด ห้าสิบ ปี
ครั้งนี้กลับมาทวงบันลังสภาคืนเป็นครั้งที่สอง

ต้องรับมือกับเกมชิงไหวชิงพลิบ
ระหว่างสสรัฐบาลและฝ่ายค้าน
ภายใต้เสียงที่มีปริ่มน้ำ
ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษดร
ควบเก้าอี้ประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง
ทวีความสำคัญมากขึ้นตามไปด้วย
เพราะนอกจากจะเป็นผู้คุมเกมการเมืองในสภาทั้งหมดแล้ว
ยังมีอิทธิพลต่อการพิจารณายติ
และร่างพระราชบัญญัติที่สำคัญ

สสจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยยอมรับ
สิ่งที่ก้ำกึ่งระหว่างฝ่ายค้านและรัฐบาล
ส่งผลให้ผู้ทำหน้าที่ประธานต้องรับบทหนัก
ในการควบคุมให้สมาชิกทำตามระเบียบวาระ
จำเป็นต้องมีเทคนิคและกลไกพิเศษ
ควบคุมการประชุมให้สามารถผ่านไปได้
ซึ่งตัวประธานต้องใช้ความสามารถพอสมควรในการควบคุม
สมาชิกอยู่ในระเบียบการประชุม คือทำงานหนักอะ ผมก็เห็นใจท่านนะท่านต้องทำงานหนักมากเพราะว่า เพราะว่า ลักษณะของเสียงปริ่มน้ำ
หมายความว่าเสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อย

ให้สมาชิกทำไปตามข้อบังคับ
ตามระเบียบวาระการประชุมเนี่ยอาจจะมีปัญหา

กฎหมายถ้าไม่ผ่านเนี่ย มันก็เป็นปัญหา
ใช่ไหมครับก็เป็นปัญหาท่านตัวนายกเอง หรือฝ่ายเสียงข้างมากเองก็ต้องมาพิจารณาทำไง เดิมเนี่ยถึงขั้นยุบสภานั้น
เปลี่ยนผู้นำเลยนะเปลี่ยนรัฐบาลเลยอะ

จะออกแบบให้สมาชิกวุฒิสภา
มีส่วนร่วมในการพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้อง
กับการปฏิรูปร่วมกับสสในสภาได้

กับจำนวนพรรคร่วมรัฐบาลที่มีเสียงปริ่มน้ำ

สามารถยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้
อย่างไม่จำกัดทุกสมัยประชุม

ให้ทำงานอย่างไม่ลาบรื่นได้เช่นกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน